เสียใจไหมฮะในฐานะแฟนคลับคนนึงเนี่ย

แล้วมันในวงการมันเน่าเฟะไปหมดเลยครับ อืม

อืม ต่างที่น้อง เขา จุดต่างๆที่น้องเขาบอกมาว่าเขาเจออะไรเห็นอะไรดูที่มันแบบที่กันไหมเราอาจจะติดภาพได้อะนะครับ พาดู สถานที่ อาชมพู เชิญ ขั้นตอนให้ฟังนะครับ คือว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเข้าไปไปดำเนินการตามขั้นตอนก่อนนะครับ

เขาทำบุญกันตามชาวบ้านครับ คุณ

ในทีวีครับจะไปเห็นตัวจริงสักที

เป็นผู้หญิงชอบผู้ชาย แต่เราก็ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาด ไม่ไม่ไม่คิดเลย เสียเสียใจไหมฮะในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งเนี่ย ก็เสียใจดีครับแล้วมันในวงการมันเน่า
เชื่อนะว่าแต่คนที่มันกล้าพูด อืม ถ้าไม่กล้าพูดวันนี้ก็จะปล่อยลอยลำไปแล้ว ก็ไม่มีข่าวมี
เอาพูดง่าย ที่สุดอะ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนั่น